พาไปที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
เขาบอกว่าที่นี่นี่ทุเรียนอร้อยครับ

ยาวไปเป็นกิโลแบบนี้เลย
เป็นไงล่ะสวนทุเรียนขนาดใหญ่นะครับ

ฝรั่งฝรั่งจ้าเลยทีเดียว

เขาบอกว่าอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านหนองอีเหรอ
ตำบลและอำเภอปากช่อง

มีทุเรียนปลูกไว้กว่า สองพัน ต้น
ซึ่งตอนนี้นะครับออกผลออกมาแล้วกว่าห้าร้อยต้น

เรียนที่ได้มีขนาดใหญ่มาก
ลูกนะครับน้ำหนักมากถึงสิบกิโลกรัม

ส่วนนอกจากนั้นก็เป็นพันก้านยาว
มีพันพวงมณีและหลงลับแลอีกด้วย

ทดลองปลูกทุเรียนจึงได้ผลผลิตที่ดีด้วยนั่นเองครับ
แล้วก็เป็นที่นิยมมากกว่าพื้นที่อื่น
โดยทุเรียนปากช่องเนื้อจะหนา

ซึ่งขายอยู่ที่กิโลกรัมละ

ใช่ค่ะ คือ

กรอบนอก นุ่มข้างใน
อันนี้คือคุณลักษณะพิเศษของทุเรียนปากช่อง
จากภูมิประเทศที่มันพิเศษคือเป็น
เป็นเป็นเชิงเขานะครับนะ
แล้วจริงๆแล้วมันอยู่ในในแนวเขาแนวเดียวกัน

นะเพราะฉะนั้นของเราไม่ไม่ด้อยกว่าที่อื่นเลย

เจ้าของสวนเขาก็บอกว่ามีขายทั้งปีเลยทีเดียว
และนอกจากนี้ไม่ต้องลำบากส่งไปขายแล้ว

นักท่องเที่ยวก็นิยมไปที่สวนไปซื้อถึงที่เลยทีเดียวนะครับ
ไปรับจากสวนเลยก็จะได้ราคาถูกกว่า

ใหญ่จริงคุณเนี่ยน่าจะประมาณสามกิโลอะลูกนี้

โอ้โหเพียบเลยนะหน้าทุเรียนนะยังคงทานกันต่อไปนะคะ